ไปจังหวัดกระบีอีกแล้วโอ้ที่นั่นสถานที่ท่องเที่ยวเขาเยอะนะครับค่ะ

สายลมยามเย็นบนยอดเขาวัดถ้ำเสือวิปัสนาครับ

นี่แหละลมพัด ปลิวแล้วนักท่องเที่ยวเพียบเลยนะครับ ลมแรงนะคะค่ะ อยู่บนยอดเขาสูงด้วยนะ
คุณชนะเคยไปไหมคะ ผมเคยไปครั้งหนึ่ง
แต่ผมไม่ได้ขึ้นไปบนนี้ไปแค่ไปกราบไหว้พระที่นั่นอย่างเดียว
เพราะว่าผมไม่ไหวจริงกับบันได หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ขั้นฮะ
กว่าจะขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ

ต้องมีความมานะอุตสาหะแล้วต้องมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วย
เพราะว่าในตอนนี้เขาบอกว่ากำลังฮิตฮอตมาก

ไปบนยอดเขาวัดถ้ำเสือวิปัสนาตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นี่แหละครับ

แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ
ขึ้นไปบนนั้นเนี่ยก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์เพียบเลยทีเดียว

แล้วก็ได้เห็นทั้งทะเลกระบีเทือกเขาพนมเบนจา
รวมทั้งเห็นความสวยงามของเทือกเขาหินปูน
สลับซับซ้อนกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ

กว่าจะถึงบนยอดเขาวัดถ้ำเสือวิปัสนาแห่งนี้

หก ขั้นเป็นการทดสอบความอดทนแล้วครับว่าจะไหวไหม
กับระยะทางประมาณห้าร้อยเมตร
ซึ่งในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ดวงอาทิตย์จะรับขอบฟ้า
ในเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
และจากการสำรวจพบว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยนะ

ก็เรียกได้ว่ามากันแบบทุกแบบเลยทีเดียว
ก็จะพากันไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
พร้อมกับรอชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า
แม้ต้องใช้เวลาเดินขึ้นไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง
สำหรับผู้ที่แข็งแรงหรือประมาณสี่สิบห้านาทีก็เป็นชั่วโมงเลยนะ

บางคนจะขึ้นไปถึงมันไม่ใช่งานง่ายอย่างที่บอก
พันกว่าขั้นนะคุณผู้ชมต้องปีนขึ้นไป